พี่ตูนวิ่งเนี่ยนะคะวันนี้นี่ก็

จุดหมายปลายทางที่แม่สายแล้ว

ดาราศิลปินไปร่วมวิ่งเยอะเลยนะคะ

คือพี่ตูนออกวิ่งแต่เช้าตรู่เลย
แขนนี่หายแล้วนะครับสำหรับแขนซ้าย
เมื่อวานพี่ตูนมีอาการเจ็บแขนซ้าย
เจ็บไหล่ซ้ายลามไปถึงสะบักนะ
วันนี้พาดหัวตัวใหญ่หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐแล้วครับ
ตูนเจ็บไหล่ซ้ายฮึดพันผ้าก๊อตวิ่งถึงเชียงราย
คือเมื่อวานเนี่ยแขนออกมาจากเสื้อแค่ข้างเดียวคือแขนขวา
แขนซ้ายเขาพันผ้าก๊อตไว้ไม่ให้มีแรงเหวี่ยงไงคะ
เมื่อวานนี้บางช่วงบางตอนเลยอดสวมกอดกับประชาชนเลยนะฮะ

คือเป็นช่วงก่อนเซตสุดท้ายก่อนจะจบอะนะ
พี่ตูนวิ่งเซตหนึ่งเซตสองรวบเลยนะ

แล้วก็มามีอาการเจ็บไหล่ซ้ายนะฮะ
ก็เลยต้องมีการพันไว้เก็บแขนไว้ลดแรงเหวี่ยงนะ

ใช่ค่ะก็เลยออกตั้งแต่ตีสามสตาร์ทจากโรงเรียนปูแกง

สิ้นสุดจุด checkpoint แรกเนี่ยตอนตีสี่ห้าสิบนาทีที่บริษัทธนาเกรนพอลิชระยะทาง สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ
แล้วก็มีคุณบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยชื่อดังมาร่วมวิ่งด้วย
สภาพอากาศก็สบายเมื่อเช้านี้ประมาณสัก สิบสี่ องศานะคะ
พอวิ่งมาถึงวัดชัยมงคลในอำเภอพานอากาศก็เย็นลงอีกหน่อยค่ะ
ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศาเซลเซียส แล้วก็ยังมีประชาชนเนี่ยมายืนรอต้อนรับมอบเงินบริจาคให้ด้วย
ทีนี้สังเกตเห็นได้เลยเพราะว่าประชาชนให้ความร่วมมือมากค่ะ
ไม่ดึงไม่ฉุดไม่รั้งไม่เหนียวเพราะว่าอย่างที่บอกถึงแม้ว่าจะวิ่งได้แล้ว
แต่อาการบาดเจ็บก็ยังคงมีอยู่

อย่าฉุดอย่าดึงอย่ารั้งพี่ตูนนะคะ

คุณผู้ชมจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะเห็นไหมเห็นไหม
น่าสังเกตไหมผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่ฮียาฟ

ชื่อคุณธิดาสนเจริญเป็นนักธุรกิจ

แล้วก็เป็นแชมป์ไตรกีฬาด้วย
ร่วมวิ่งกับพี่ตูนตั้งแต่เบตงยะลา

เป้าหมายก็คือที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

ทีนี้พอพี่ตูนวิ่งวันนี้เนี่ย

พี่ตูนแล้วคณะก็วิ่งต่อเซตสองค่ะ
จากบริษัทธนาเกรนพอลิช
ไปจบเซตสองที่โรงเรียนทานทองวิทยา
ระยะทางก็ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรนะคะ

เรียงแถวจุดเทียนร้องเพลง

คนก็เลยร้องเพลง Merry Christmas
อวยพรพี่ตูนแล้วก็คณะด้วยนะคะ

เซตที่สามก็จะเริ่มจากโรงเรียนทานทองวิทยา

เซตที่สามไปจบที่วัดร่องขุนนะคะ

แล้วก็วิ่งต่อไปยังแขวงทางหลวงเชียงราย
แล้วก็ไปจบจุดเช็คพอยต์สุดท้าย

เส้นชัยที่ด่านพรมแดนที่แม่สาย
พรุ่งนี้ประมาณช่วงเย็นหกโมงเย็น
ก็จะมีพิธีสิ้นสุดโครงการเก้าคนละเก้า

ใช่เวลาทั้งหมดของโครงการก็คือเป็นไปตามที่คาดหมาย

ที่เชียงรายตอนนี้ชาวเชียงของจังหวัดเชียงราย
ได้ช่วยกันทำตุงด้วยธนบัตรความยาวกว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า เมตร

เพราะว่าโอ้โหชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันทำอยู่นะครับ

ชื่อว่าตุงสลีตุงใจยาวเก้าแห่งบุญ

สลีคือคำว่าสิริ
ความเป็นมงคลความดีงาม
ตุงใจคือทงชัย

ทงชัยกับตุงชัยนะฮะทงแห่งชัยชนะ
ยาวหมายถึงระยะทางที่
เก้า เก้าแห่งบุญหมายถึงเก้าคนละเก้านี่แหละครับ

เป็นก้าวแห่งบุญที่ช่วยเหลือคนป่วยในโรงพยาบาล
ดังนั้นตรงนี้จึงชื่อสลีตุงใจยาวเก้าแห่งบุญนั่นเองครับ
โดยวันนี้ก็จะมีการนำตุงไปล้อมรอบ

ซึ่งเป็นจุดแวะของ คุณตูนนะครับ
และเป็นจุดสำคัญที่ประชาชนชาวเชียงราย
จะมาต้อนรับคณะในวันนี้ด้วยนะครับ
โอ้โห ดูที่หน้าเว็บเก้าคนละเก้ากันนิดหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ดูทั้งเรื่องระยะทางในการวิ่งว่าเหลืออีกเท่าไหร่

ตอนนี้ดูสิคะระยะทางในการวิ่ง
เหลืออีกประมาณสักห้าสิบกว่ากิโลเมตร
แต่ยอดเงินบริจาคดูสิพุ่งขึ้น
อีกประมาณ สิบ ล้านบาท
จะแตะ หนึ่งพัน ล้านบาทแล้วนะ

เพราะว่าตอนนี้ยังมีเงินที่รอร่วมสมทบอยู่ทั้งที่เชียงราย
ล้านที่ท่านวอนะ

ที่เขานำประมูลผลงาน
แล้วก็จะเอาเงินมาร่วมสมทบทุน

แล้วก็รวมถึงกิจกรรมคู่ขนาน
อย่างพี่เชษที่เขาเคยวิ่งทางภาคตะวันออก

แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกก้อนหนึ่งมามอบให้แน่นอนนะคะ